เช้าวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิต
ในพระบรมมหาราชวังเมื่อคืนนี้ค่ะ
ค่ำวานนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณรีนารีรัตน์
ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
ในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล พระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรม พระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นพระพิธีธรรม
จากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดราชสิทธิธารามราชวรวิหาร
อันหนึ่งเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
และพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโดยเสด็จด้วย
เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
เสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ในการพระราชทานภัตตาหารเช้า
แด่พระพิธีธรรมจากวัดระคังโคสิตารามและวัดสุทัศน์เทพวราราม
ซึ่งสวดพระอภิธรรมเมื่อวันก่อนแด่พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี
จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
สำหรับการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ปันรัสมวานหรือ สิบห้า วัน
กันหนึ่งพระสี่รูปสวดธรรมคาถาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม
และวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พระสงฆ์สิบรูป สวดถวายพระพร รับพระราชทานฉัน ประเคนผ้าไตรพระ แปดสิบเก้า รูป
เท่าพระชนพรรษาสดับปกรณ์